เพราะว่าตอนนี้ภาคใต้ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมด้วยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาส
ล่าสุดมีการประกาศเป็นเขตภัยพิบัติแล้วสามอำเภอด้วยกัน

ท่วมเกินเข่าเหนือเข่าขึ้นมาเลยอะ
นี่คือสิ่งที่พี่น้องทางปักใต้โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสต้องเจอนะคะ เอาสถานการณ์ภาพรวมก่อน ตอนนี้น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยขยายออกเป็นวงกว้างรวมแล้วคือสี่
ด้วยการประกอบด้วยอำเภอสุไงโกลกสุขิรินสุงัยปาดีอำเภอระแงะ
มีการประกาศเขตภัยพิบัติอุทธกภัยแล้ว สาม อำเภอ
คือสุไงโกลกสุขิรินแล้วก็สุงัยปาดี
ส่วนอำเภอระแงะตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายนะคะ

เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบห้านะคะ
ได้มีการนำถุงยางชีพเดินลุยน้ำท่วมค่ะ
ไปมอบช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมในครั้งนี้
ที่พื้นที่บ้านเบาะทองตำบล ตันหยงมัดอำเภอระแงะนะคะ
ท่วมพื้นที่การเกษตรบ้านเรือนประชาชน
จนบ้านเนี่ยพังเสียหายหลายคนนะคะ
ต้องอบพยพไปอยู่กับเพื่อนบ้าน
ญาติพี่น้องในพื้นที่อื่นที่ไม่ถูกน้ำท่วม
เส้นทางการสัญจรเองก็ถูกตัดขาดค่ะ
ชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างหนัก
คุณดูสิท่วมเข้าบ้านแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนายเอกรัฐหลีเซ็น
ก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่อาคารโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านทรายทองเขตเทศบาลเมืองสุไงโกลก
ไปเยี่ยมให้กำลังใจกับประชาชนนะคะ
หลังจากนั้นค่ะก็นั่งเรือไปสำรวจเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น
ที่บริเวณท่าเจ๊กาเซ็งเขตเทศบาลเมืองสุไงโกลก
ซึ่งจุดนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำท่วมสูงสักประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
คุณดูนะการสัญจรตอนนี้เนี่ย รถเนี่ยโทษทีค่ะไม่ได้มีความหมายอะไรแล้ว
ต้องใช้เรือแทนนะคะทุกคนโดยสารโดยเรือแบบนี้
นี่คือสภาพของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสุไงโกลก
ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมนะ
ท่วมสูงมากนะ